ท่านผู้ชมครับ มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช่วงที่มีการไล่ยิงนะฮะ
เป็นเจ้าของร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าสยามพลากร
เธอก็ต้องพาพนักงานของเธอเนี่ยออกจากพื้นที่เกิดเหตุด้วย

เดี๋ยวลองดูเหตุการณ์หน่อยนะฮะช่วงที่บันทึกคลิปวินาทีระทึกเอาไว้
และตอนพี่เอ๋ยจะ ตอนนี้นะคะในห้างก็คือยังมีคนติดอยู่นะคะ ก็ยังมีคนที่เขายิงกันอยู่ใน
เขาบอกว่าเสียงปืนคือไม่หยุดเลยนะคะแต่ว่าพวกเรานี่คือหนีออกมาแล้วนะคะ
คนงานหรือว่าใครที่อยู่ชั้นอื่นได้ยินเสียงเขารีบเกณฑ์คนออก
แต่ว่ายังมีบางส่วนที่ติดอยู่นะคะ ก็ถ้าใครรู้เรื่องหรือยังไงก็ส่งข่าวได้นะคะ
นี่ค่ะโฉมหน้าผู้ประสบภัยนะคะ นางเอาชีวิตรอดออกมาจากพารากอนนะคะ
นางบอกว่านางแบบแทบจะเหยียบกันตายค่ะ อ่านี่คือเจ้าของร้าน
ฉอฉายห่อหมกย่างสามไข่นะ คุณสุรพีนะฮะ ค่ะ
เป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุเมื่อวานนี้ที่สยามพารากรนะครับเธอก็ออกมาจากห้างได้อย่างปลอดภัย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ก่อนจะดังต่อเนื่องอีกสองนัด
แล้วมีคนตะโกนว่ามีคนยิงมีคนยิงก่อนจะตามมาด้วยความชุลมุนวุ่นวาย
ก็เลยรีบพาพนักงานของร้านเนี่ยวิ่งหนีออกมาทางประตูที่เป็นประตูเฉพาะของเจ้าหน้าที่
ค่ะอ่าก่อนจะมีการประกาศปิดประตูรอบห้าง
ตามมาตรการความปลอดภัย พอออกมาได้ก็ ต้องพาลูกน้องเนี่ยไปทานข้าวก่อนนะฮะ เกือบเป็นลมกันนะฮะ หมดเรี่ยวหมดแรง
แต่ละคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ สถานการณ์ตึงเครียดเลวร้ายเกือบชั่วโมงนะฮะ พอรู้ว่าเป็นเสียงปืนตอนนั้นสติหลุดทำอะไรไม่ถูกนะครับ คิดเหมือนเหตุการณ์ว่า
โอ้โหมันจะไปไปไกลขนาดไหนยังไงเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ จบลงตรงไหน นะ
หลังเกิดเหตุมีข้อความจากทางกลุ่มไลน์เนี่ยแจ้งมาว่าไม่ต้องกลับเข้ามาเก็บของนะ
คงเป็นกลุ่มไลน์ของเจ้าของร้านหรือว่าคนที่เขาอยู่กับทางห้างอย่างเงี้ยนะฮะเธอยอมรับว่ารู้สึกกังวลแล้วก็กลัวมาก
รวมถึงลูกค้าที่บางคนเนี่ยสอบถามว่าร้านเปิดตามปกติหรือไม่
ทำให้มีผลกระทบกับยอดขายด้วย
ส่วนมาตรการการเข้าระงับเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
เธอมองว่าทางรอปภของห้าง

มีขั้นตอนการเคลียร์คนออกจากพื้นที่

แต่เมื่อวานยอมรับเลยว่าไม่มีสติกลัวจริง กลัวจ
กลัวแล้วก็จนตอนนี้ก็ยังใจมันก็ยังแบบวิวอะค่ะ
สิ่งที่แวบเข้ามาขณะเกิดเหตุเราเรานึกถึงอะไรบ้าง
เพราะในอดีตก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วด้วย
อะมากว่าแบบเป็นเป็นแบบเป็นทหารไหมเป็นอะไรไหมเพราะว่าด้วยการแต่งตัวของคนร้ายอะค่ะที่ทำให้คิดไปต่างๆนานาทางห้างพี่ security ทุกคนนะคะมีความปกป้องและ

มากอยากให้ทุกคนกลับมาใช้บริการได้นะคะ อย่างร้านจอชายของเราก็เปิดพร้อมให้บริการอยู่บริเวณชั้น จี เธอก็อาจ

สุรพีช่วงที่ออกมาก็มีช่วงนั่งมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
อืมอ่าเรามีคลิปใช่ไหม
นี่นี่ ห้างพารากอนแล้วนะคะ ข้างในมีการไล่ยิงกันนะคะ ตอนนี้เกณฑ์คนออกมาจากห้างแล้วนะคะ
คือว่าในบูธของเราอะจอฉายที่ขาย
ของอยู่ข้างล่างก็คือพนักงานออกมาหมดแล้ว

เหมือนเป็นการแจ้งเหตุแจ้งข่าวกันด้วย

เอามีอีกคนนึงนะฮะ คุณน็อตนะโอ้โหคุณน็อตนี่

เพื่อท่านผู้ชมไม่ได้ชมในช่วงแรกนะฮะคุณน็อตเนี่ยบอกตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้
ไปยืนปัสสาวะอยู่อยู่โถด้านในสุดของห้องน้ำชายชั้นเอ็มนั่นแหละ
ชั้นที่คนก่อเหตุไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเอ้ยเอาเป้อะไรไปเข้าไปในชักโครกตรง
โถชะโครกนะฮะ คือเขาบอกเขายืนอยู่ห่างจากผู้ก่อเหตุแค่ไม่กี่เมตร
เห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินออกมาจากห้องสุขา แล้วเดินออกไปทางประตูห้องน้ำ
แล้วเล็งปืนยิงใส่แม่บ้าน ของห้าง เสียงดังปังหนึ่งครั้งมีพวกควันเขม่าวปืนเนี่ย
ฟุ้งกระจายไปหมดผู้ก่อเหตุไม่ได้หันกลับมามองที่คุณน็อตนะ แต่เห็นด้านข้างผู้ก่อเหตุเนี่ย ค่ะ
ดูลักษณะท่าทางการเล็งปืนเหมือนมีความชำนาญในการยิงปืนพอสมควร ก่อนจะมีเสียงปืนดังปังขึ้นอีกครั้งเป็น
นัดที่สองแล้วทีนี้ก็ตามมาด้วยเสียงคนที่กรี๊ดสนั่นหวั่นไหวผู้คนก็เริ่มแตกตื่นวิ่งหนี
หาจุดซ่อนตัว แล้วผู้ก่อเหตุก็เปิดประตูเดินออกจากห้องน้ำชายไป ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะติดต่อกันอีกเนี่ยอีกห้าหกนัดนะ ค่ะ อื
คือบางทีในคลิปแต่ละคลิปของของคนที่เขาเอามาแชร์กันเนี่ยมันจะได้ยินแตกต่างกันไปนะว่า ว่ากี่นัดกี่นัดนะ ใช่ค่ะ ตำแหน่งไหนตอนไหนเวลาไหนด้วยนะคะ
แต่คุณน็อตบอกผมอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนัดแรกยิงแม่บ้านนัดที่สองหน้าห้องน้ำ
มีอีกห้าหกนัดตามต่อมาก็ต้องรีบหาจุดซ่อนตัว
ตอนแรกคุณน็อตบอกผมก็เข้านู่นเลยเข้าห้องสุขาเลย
ทีแรกไปยืนฉี่อยู่ที่โถปัสสาวะค่ะพอเข้าไปเจออะไรรู้ไหม
เจออะไรคะ โอ้โห เจอกระเป๋า ก็เลยเอ้า
นี่มันของนี่คนที่เข้ามาเนี่ย ก็คิดได้ว่าเกิดเขาย้อนกลับมาทำไง
เป้านิ่งแน่เลยถ้าอย่างนั้น เออเผื่อจะกลับมาเอากระเป๋าอะไรพวกนี้
ก็เลยต้องเดินออกมาซึ่งตอนนั้นก็ต้องเดินผ่านแม่บ้านที่ถูกยิง
แล้วก็หญิงสาวชาวจีนคนหนึ่งที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ถูกยิง
ในห้องน้ำ อยู่แถวแถวห้องน้ำแถวนั้นนั่นแหละ
เพราะมันเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายอยู่แถวนั้นนี่ฮะซึ่งทั้งทั้งสองคนก็เสียชีวิต ทั้งคู่นะฮะ
คุณน็อตบอกจำได้ว่าหญิงสาวชาวจีนเนี่ยเขาต่อแถวสุดท้าย
เป็นคนสุดท้ายในการต่อแถวของฝั่งห้องน้ำผู้หญิง
สุดท้ายคุณน็อตบอกไม่รู้จะไปทางไหนก็ต้องวิ่งฝ่าจากห้องน้ำผู้ชาย

ผมเห็นควันแล้ว แล้วผมเนี่ยเข้าใจคิดว่าเขาว่าเล่นกับเพื่อน เพราะว่าผมเข้าใจคิดว่าเป็นปืนบีบีกัน
ห้องน้ำผมออกไม่ ไม่ได้ออกไปครับ

แต่สุดท้ายแล้วตอนที่ผมออกไปตอนที่มีกู้ภัยมาช่วยเนี่ย
ก็จะเห็นพนักงานแม่บ้านเนี่ยถูกเคลื่อนย้ายไปแล้ว
แต่ว่าศพของชาวจีนอยู่ตรงห้องน้ำ

ก็คือนอนนอนยาวอยู่
น่าจะเสียชีวิตแล้วเพราะว่าไม่ได้มีการถูกช่วยเหลือ
ส่วนคุณก้อยนะฮะแฟนสาวของคุณน็อตนะครับ
เธอบอกว่า คุณน็อตนี่ก็รออยู่หน้าทางออกห้องน้ำ

ยืนรออยู่เธอก็ตกใจเสียงปืนเหมือนกัน
มีเสียงคนกรี๊ดดังลั่นไปหมดก็วิ่งหนีกันโอละหมาน
เธอไปหลบอยู่หลังเสาฮะค่ะ
ห้องน้ำมันจะมีเสาใหญ่อะเสากลมใหญ่

แล้วเห็นคนก่อเหตุเนี่ยถือปืนวิ่งไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายสี่ห้าคน

แล้วก็หยุดแล้วก็ยืนมองไปทั่ว
ซึ่งตอนนั้นเธออยู่หลังเสา ค่ะ

เพราะว่ามันห่างกันแค่แบบไม่กี่เมตรมีแค่เสากั้น
เพราะดีมากที่คนก่อเหตุวิ่งต่อไปทางอื่น
คือถ้าวิ่งย้อนกลับมาทางเดิมเนี่ยเผลอเจอเธอ นี่ฮะ

พอเธอตั้งสติได้เธอก็โทรหาพี่น็อตแฟนของเธอ
ที่ไปเข้าห้องน้ำอยู่ที่เธอยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ

เขาบอกปลอดภัยก็เลยเข้าไปหาที่หลบกันในร้านอาหารแถวนั้น
ร้านแถวนั้นแล้วก็รอดชีวิตมาได้ในที่สุดนะฮะ
มีอีกคู่นึงนี่คุณมิ้ง

คุณมิ้งนี่ก็นี่ อยู่แถวห้องน้ำเหมือนกัน

ต้องเงียบกันอยู่เลยเห็นไหม

คุณมิ้งเจ้าของคลิปนี้นะครับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
นะแต่เปลี่ยนใจเข้าห้องน้ำก่อน
แฟนของเธอก็ไปด้วยแต่ว่าโอ้โหคนเยอะมากต่อแถวแบบจนล้นออกนอกห้องน้ำอะ ค่ะ
อย่างฝั่งของผู้ชายแฟนเธอเนี่ยแฟนเธอต่อแถวเหมือนกัน
และอยู่ข้างหลังคนก่อเหตุ เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนั้นน่ะ โอ้โห
พายเป้เนี่ยยืนอยู่ข้างหน้าแฟนเธอ ตอนนั้นยังสวมเสื้อฮูตกันหนาวสีน้ำตาล
อยู่สะพายกระเป๋า อ๋อแปลว่ายังไม่ได้เข้าไปในห้องน้ำต่อแถวกำลังจะเข้า
คงจะมาจาก บี ที เอส แล้วก็เดินขึ้นมาตรงเนี้ยนี่ฮะก็ดูท่าทางปกติดีนะ
แฟนของเธอเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำชายได้ไม่นาน
มันก็มีเสียงดังปังเกิดขึ้นครั้งแรกทีแรกคิดว่าเอ๊ะ
เครื่องเป่าลมร้อนมันระเบิดหรือเปล่าไอ้ที่ว่าเราเอายื่นมือไปแล้วเป่าลมร้อน
เข้าห้องน้ำเสร็จคนก็ยังรอต่อแถวกันอยู่
จนเสียงปังดังขึ้นอีกสองครั้ง แล้วฝั่งห้องน้ำผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายก็วิ่งหนีกรูกันออกมา แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งสวนกับเธอมาเนี่ย
บตาเธอครู่นึงค่ะจังหวะนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้สบตาเธอครู่นึง
ตอนที่เขาวิ่งสวนออกมาจากห้องน้ำผู้ชายแล้วผ่านเธอไปเนี่ยค่ะ
ถูกยิงล้มลงต่อหน้าต่อตาเธอ เธอก็หนีไปหลบในห้องน้ำผู้หญิง
แล้วโทรหาแฟนแฟนบอกปลอดภัยดีหลบอยู่ในห้องน้ำผู้ชาย
ที่แฟนจะตัดสินใจออกจากห้องน้ำผู้ชายแล้วก็มาหลบอยู่กับเธอในห้องน้ำผู้หญิง
ตอนนั้นอยู่กันสี่คน คนอื่นด้วย ตอนนั้นบีบหัวใจมากเพราะว่า โอ้โห ค่ะ
คุณมิ้งบอกว่าข้างหน้าห้องน้ำมีแม่บ้านกับนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาถูกยิงนะ
เขาก็ล้มลงอยู่ตรงนั้นซึ่งทุกคนก็ไม่รู้จะออกไปช่วยยังไง ค่ะ
แฟนของเธอบอกว่ากำลังต่อแถวเด็กผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
แล้วเด็กผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำในชักโครกอืม
คาดว่าคงจะไปประกอบอาวุธปืน ถอดเสื้อเสื้อคลุม ค่ะเสื้อกันหนาวที่มีฮู้ดสีน้ำตาลออก
เสร็จแล้วก็ไอ้เสียงเสียงปังครั้งแรกที่คิดว่าเครื่องเป่าลมร้อนระเบิดอะ
คือเด็กผู้ชายคนนี้ยิงปืนลงพื้นอืม
แล้วพอยิงครั้งที่สองเนี่ยมันมีควันออกมาจากห้องน้ำที่เด็กผู้ชายคนนี้อยู่
แล้วเด็กผู้ชายคนนี้ก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ไล่ยิงผู้คน
แฟนเธอปัสสาวะอยู่โถในสุดนะต้องหาที่ซ่อน นะไปซ่อนในห้องน้ำมาแหละ
นี่เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะ
ก็อยู่ในภาพที่หวาดกลัวมาก
แต่แฟนมิ้นดูมีสติที่สุดแล้วแหละถ้าเกิดดูจากในคลิป
เพราะว่าจะพยายามแบบเบาใจเย็นเงียบเบา
แล้วก็แบบ แล้วก็ได้ยินเสียงลมหายใจของพี่เขาอยู่อย่างนั้น
เพราะพี่หนูหนูนับถือพี่ผู้เสียชีวิตนะเพราะเขาโหตัวเองจนจนวินาทีสุดท้ายจริงๆอะ
คือเขาพยายามหายใจแบบพืดแล้วเราจะออกไปช่วยเราก็ไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าผู้ร้ายมีกี่คนแล้ว
เพราะว่าตอนตอนนั้นแฟนบอกว่ามันไม่ได้ใส่ชุดนี้แล้วก็เสียงของกระสุนปืนที่กระสุนปืนที่ยิงเป็นระยะ
คือทุกคนหดหู่มากพออยู่พอสถานการณ์เงียบก็คนเงียบก็นั่งนั่งกันเฉย
สักพักหนึ่งพอเสียงปืนปั้งมาอีกเอาอีกในใจก็เอาละพอหนึ่งปั้งหนึ่งก็ศพหนึ่งปั้งหนึ่งก็ศพหนึ่ง
หมายเขาคือข้างหน้าแล้วแต่แฟนก็อยู่ข้างหลัง
เลยรีบวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำของห้องน้ำชายแล้วล็อกประตูพร้อมกับพี่ผู้ชายอีกคนนึง
แล้วหันไปดันไปเข้าห้องน้ำที่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ววางอาวุธหันไปก็ไปเจอกระเป๋าหนึ่ง
แล้วก็เสื้อกันหนาวตัวหนึ่งก็เลยเปิดกระเป๋าดูในนั้นคือกระสุนเพียบเลย
เขาบอกกระสุนเยอะมากแล้วคิดว่าน่าจะเก็บกระสุนไว้จำนวนนึงเอาไว้ให้กับตัวเอง ตอนนั้นต้องสติกันจ
ริงนะฮะ แสดงว่าคนหนีเข้าไปแล้วอาจจะไปเจอห้องน้ำกันอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
ก็คือหลายคนถ้าผู้ชายอยู่ในห้องน้ำที่ตรงโถอะทุกคนก็คิดอย่างเดียวแหละว่าวิ่งหลบเข้าในห้องที่มีชักโครกก่อน
ก็คงจะเข้าไปเจอกับห้องที่มีของของคนร้ายอยู่อะ ค่ะ มันก็มีไม่กี่ห้องอะ ต้องย้ายไปอยู่ฝั่งผู้หญิงกัน
คุณจิ๊บปกฉัดนะฮะแล้วก็คุณเอ็มที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวคุณจิ๊บนะฮะคุณจิ๊บดาราพิธีกรสาวชื่อดังก็อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้
เหมือนที่ท่านก็จะเห็นคลิปนะฮะที่คุณจิ๊บก็ ต้องเข้าไปในลิฟต์แล้วก็ออกจากลิฟต์แล้วก็วิ่งไป ลงบันไดหนีไฟแล้วไปเอารถกันใช่ไหม
คุณจิ๊บบอกว่า ได้ยินเสียงปืนก็พากันหนีเข้าลิฟต์ เพื่อจะมาที่ที่จอดรถที่ชั้นเอ็ม
โดยไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยคนร้ายเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่ยังได้ยินเสียงปืนเป็นเสียงกล้องไล่ตามหลังมาหลายนัด
สุดท้ายก็สามารถออกมาจากห้างได้ซึ่งคุณจิ๊บบอกว่าตอนที่กำลังหนีเข้าลิฟต์แล้วก็ไปที่รถเนี่ย คือความจริงแล้วก็มันก็อาจจะเป็นวิธีการที่ มันไม่ถูกต้องนักตามยุทธ
ก็เลยโพสต์คลิปนี้ลงเพราะจิ๊บก็ไม่ชัวร์ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วถ้ายิงกันเฉยทำไมเรายังได้ยินเสียงปืน
ก็เลยโพสต์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทุกคนว่า
มันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคุณต้องระวัง
แล้วที่ไลฟ์ต่อหลังจากที่ออกมาจากพารากอนได้สักพักหนึ่งแล้ว
ก็คือเป็นการไลฟ์ที่จะบอกทุกคนว่าให้ระวังภัย
ใครที่จะมาอย่ามาใครเป็นห่วงทุกคนจริง
ทำไมเราได้ยินเสียงปืนหลายนัดกันจัง
ทำไมแบบอะไรอย่างนี้มันเกิดขึ้นเยอะมาก
คือตรงนั้นคือคลิปนั้นมันได้ทำหน้าที่ของมันแล้วจบไปแล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะเรียนรู้แล้วตอนนี้จิ๊บลบไปแล้วด้วย
สิ่งเดียวที่จะเรียนรู้ได้ก็คือ
ถ้าเกิดคุณจะหนีถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หนึ่งคุณควรหนีไปในที่ที่แบบที่มันพาคุณออกไปสู่พื้นที่ปลอดภัยได้จริง
หนึ่งถ้าคุณหนีไม่ได้หนีไปหาพื้นที่ปลอดภัยไม่ได้
คุณควรซ่อน ซ่อนในที่ที่ปลอดภัยและเงียบที่สุดแบบไม่มีตัวตน
แล้วสุดท้ายถ้ามันเลี่ยงไม่ได้แล้วทุกอย่างจริงๆคุณค่อยเลือกทางสุดท้ายคือทางสู้
ก็ตามยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่ที่บอกเอาไว้นะครับ
ท่านต้องจำแล้วก็เอาไว้ประเมินสถานการณ์กันด้วยนะฮะ

ใช่ค่ะอันดับแรกคือวิ่งหนีก่อน
แต่ก็ต้องหนียังมียุทธวิธีแล้วก็รู้ว่าหนีไปตรงไหนอย่างไรด้วยนะ
หนีออกจากพื้นที่ให้ได้ถ้าออกจากพื้นที่ไม่ได้จริงหาที่ซ่อน
หลังของใหญ่ที่เราจะไม่ถูกมองเห็นหาที่ซ่อนที่เงียบปิดไฟปิดเครื่องมือสื่อสารทั้งหมด
แล้วถ้าสุดท้ายแล้วเจอคนร้ายจริงซ่อนไม่ได้จริงก็ต้องสู้ทำยังไงก็ได้ให้คนร้ายเจ็บตัวให้ได้มากที่สุด

เพราะดูเหมือนแบบเขาจะไม่แนะนำว่าให้เหมือนกับไปซีโรลาบหรือว่า
อ้อนวอนขอชีวิตเด็ดขาด
อย่างนี้อันนี้คือคือสิ่งที่เขาห้ามเลย
เพราะว่าคนร้ายในขณะที่กำลังคลั่งหรือจะอะไรพวกนี้มันจะ

เขาบอกว่าหนึ่งในผู้ประสบเหตุนะคะ
มีมกุฎราชกุมารแห่งรัฐยะโฮของมาเลเซียอยู่ด้วย
นะคะ นี่ค่ะ ตุนกูอิสมา
อิลสุลต่านอิบราฮิมนะคะมกุฎราชกุมารแห่งรัฐยะโฮของมาเลเซีย
โพสต์ข้อความในสตอรี่ของอินสตาแกรม
บอกว่าพระองค์และเชปวนเบซาคาลิดาพระชายา
รวมถึงพระโอรสและพระธิดาอีกสี่พระองค์เนี่ย
นั่งอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมใกล้กับสยามภารกร
แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนแล้ววิ่งหนีเอาชีวิตรอด

แล้วคนก็เริ่มแตกตื่นวิ่งกรูออกมา
พร้อมก็พาครอบครัวไปยังที่ปลอดภัย
ก็คือลงไปชั้นใต้ดินพร้อมกับทีมกาดนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยทงก็เล่าเหตุการณ์เนาะ
บอกว่าได้แต่คิดว่าคนร้ายมีกี่คน

ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดกับเสียงปืนอย่างเดียว
ผู้ชายทีมกาดและตัวพระองค์เองเนี่ย
ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์

จากเสียงกรี๊ดและเสียงปืนเลย
พงบอกจำได้ดีเลยว่าต้องคอยปลอบลูก
บอกทุกอย่างจะเรียบร้อยทุกอย่างจะโอเค

แล้วก็ให้ลูกก้มตัวต่ำไว้ระหว่างรอรถมารับ

บอดี้การ์ดนะคะต้องยืนเป็นกำแพงปกป้องครอบครัวไว้
เพราะมีพระชายาแล้วก็พระโอรสพระธิดาอีกใช่ไหมคะ

คิดได้อย่างเดียวคือต้องพาครอบครัวและทีมกัด
ออกจากที่นี่ให้ได้เร็วที่สุด

ร้องไห้อย่างเดียวเลยเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

ให้รีบเอารถมารับแล้วพาออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ตอนแรกเนี่ยจะไปสถานทูตมาเลเซีย
ก็เลยมีการติดต่อกงศูนย์ใหญ่สถานทูตสิงคโปร์ในรัฐยะโฮค่ะ

แล้วก็เลยมีการติดต่อกันจนกระทั่งเข้าไปหลบอยู่ที่สถานทูตได้อย่างปลอดภัย
ก็มีการติดต่อนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
ติดต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของมาเลเซียเพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ซึ่งเอกราชทูตมาเลเซียก็เดินทางมาอยู่กับมกุฎราชกุมารรัฐยะโฮด้วยนะคะ
พอเหตุการณ์ทุกอย่างควบคุมตัวคนร้ายได้ปลอดภัยแล้วเนี่ย
ก็ขึ้นเครื่องกลับรัฐยาโฮเลย
จริงตั้งใจบินมาดูเกมการแข่งขัน
พระองค์บอกว่าเสียดายที่ต้องพลาดเกมการแข่งขันนี้
แต่ก็ดีใจที่ทุกคนปลอดภัย ประโยคที่ฟังแล้ว น่าเศร้าใจ
สะท้อนใจสำหรับคนไทยเลยนะคะ ครับ พ่อบอกว่านี่เป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เคยเจอ
ต้องมาปกป้องชีวิตของลูกๆของครอบครัวจากฆาตกร และยังมีรายงานผู้เสียชีวิตถึงสองศพด้วย
ขอให้อัลเลาะห์คุ้มครองดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพวกเขา และพระองค์ก็ขอบคุณทีมรักษาความปลอดภัย
เพื่อนจากสิงคโปร์จากมาเลเซียแล้วก็ทุกคนแล้วก็ลงชื่อไว้นะคะ
มงกุฎราชกุมารแห่งรัฐยะโฮค่ะ